ประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศ
ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลไหนจังหวัดไหนนะคะ
ก็เดินทางมุ่งหน้ามาเพื่อที่จะถวายสักการะพระบรมศพ

เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ
ที่บริเวณหน้าพระบรมราชานุสวรีรัชกาลที่ ห้า ศาลากลางจังหวัดตรัง
นายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง
พร้อมด้วยนายพงศักดิ์คารวานนท์ปลัดจังหวัดตรัง
และในอำเภอทุกอำเภอได้นำประชาชนออกเดินทาง
เพื่อไปถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทจำนวน เจ็ดร้อย คน ด้วยรถบัส สิบสี่ คันนะคะ
ซึ่งเทศบาลนครตรังจัดคนพิการจำนวน ห้าสิบ คน เดินทางโดยรถปรับอากาศไปในครั้งนี้ด้วย
ส่วนที่ว่าการอำเภอรัศดามีประชาชน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน รถปรับอากาศ สาม คัน
จากอำเภอวังวิเศษ อำเภอห้วยยอด และอำเภอรัศดา
นายสายันอินทรภักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง
ได้กล่าวกับผู้ที่เดินทางไปกราบถวายสักการะพระบรมศพว่า
นี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตค่ะ
ที่จะได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้พิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์
ให้กับทุกคนนะคะเมื่อกลับมาจากกรุงเทพ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตสืบไปด้วย